เป้งระคังยกที่สองกำลังเริ่ม

แต่ว่าเดี๋ยวให้ย้อนไปดูเมื่อวานด้วยนะฮะ
ว่ายกที่หนึ่งดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนนะครับ
ส่วนตอนเช้านี้นะฮะทางด้านของผู้สิทธิ์ข่าวของเรานะครับ
ก็เดินทางไปที่สภาเหมือนกันไปรอทำข่าวแล้วครับ
เจอเจอใครก่อนเลยฮะนายกรัฐมนตรี
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อเช้านี้
เช้านี้ไม่เหมือนเมื่อวานนะเมื่อวานท่านเดินขึ้นลิฟต์ทันที

แต่วันนี้ยังพอจะยืนอยู่บ้างตอบคำถามต่อสื่ออยู่บ้างนะครับ
ก่อนที่จะเข้าร่วมประชุมอภิปรายไม่ไว้วางใจนะฮะ
ก็สื่อถามถึงกระแสข่าวกดดันจากกลุ่มต่างในภักดิ์พลังประชาบรัฐ
ให้มีการปรับคอรมอหลังจากเสร็จสิ้นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
นายกบอกว่าไม่มีการปรับคอรมอลตอนนี้
และขอยืนยันตรงนี้ว่าไม่ยุบสภาไม่อยู่ในหัวสมองเลย
ใครพูดตอนนี้ระวังตัวไว้ด้วย
ถ้ามีใครทำเช่นนั้นจริงถือว่าใช้ไม่ได้
ซึ่งพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่าไม่มี
แต่มีการปล่อยข่าวเช่นนี้มาอีกผมเองก็ไม่สบายใจ
เชื่อว่าอาจทำเป็นกระบวนการ
นายกตอบแบบนี้ตอนเช้าหลังจากนั้นก็เดินขึ้นลิฟต์แล้วครับ
ไปพร้อมบนเวทีศึกซักฟอกต่อ
ดูบรรยากาศเมื่อวานนี้กันซะหน่อยนะฮะ
ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนะครับซึ่งเป็นวันแรก

โดยถูกจับจ้องมองไปที่นายกแล้วก็รัฐมนตรีอีกห้าคน
ก็คนที่ถูกยื่นยติในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
จากฝ่ายค้านเนี่ยนะฮะก็มีพลเอกประยุทธ์จันทร์
ชานายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีกลาโหมใช่ไหมฮะคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีสาธารณสุขคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณศักดิ์สยามชิดชอบนะฮะรมวคมนาคมนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรมวเกษตรนะฮะนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์นะฮะรมวดิจิตัล
ก็ตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้ฝ่ายค้านเน้นอภิปรายไปที่ตัวนายกรัฐมนตรีในประเด็นการบริหารสถานการณ์โควิดที่ผิดพลาดนะครับ
โดยบางช่วงบางตอนเนี่ยมีการใช้วาจาที่ค่อนข้างจะดุเด็ดเผ็ดร้อน จนเกิดการประท้วงกันไปมา แน่นอนคู่ที่ ดุเด็ดมากก็คือ ตอบแทน คุณครู
เสรีพิสุทธิ์ กับประยุทธ์ นะฮะก็ถือว่าเป็นคู่ที่ดุเด็ดนะครับ
ส่วนนายประเสริฐจันทรรวงทองสสนครราชศรีมาพักเพื่อไทยเนี่ยนะครับ
ได้นำเอกสารที่ระบุว่าได้มาจากข้าราชการของกระทรวงสาธารณสุขนี่แหละเกี่ยวกับการจัดซื้อวัคซีนซีโนแวคห้าครั้ง
โดยคอรมออนุมัติวงเงินจัดซื้อที่ สิบเจ็ด เหรียญสหรัฐต่อ หนึ่ง โดสทุกครั้ง
แต่มันพบแบบนี้ครับพบว่าทุกครั้งบริษัทที่จำหน่ายวัคซีนให้นั้นได้ลดราคาให้ต่อเนื่อง
เมื่อรวมราคาที่ครม.อนุมัติเป็นเงิน สามร้อยสามสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อยสี่สิบหก ล้านบาท
แต่จริงราคาในการจัดซื้อมันอยู่แค่ แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท
ดังนั้นมันมีค่าส่วนต่างอยู่ที่ สองพันเก้าสิบแปด ล้านบาท
มันไปไหนกระเป๋าใครเออใครเก็บไว้
เงินทอนตรงนี้ใช่ไหมส่วนต่างตรงนี้ใช่ไหม
เขาเรียกกันว่าเงินทอนเงินทอนตรงนี้มันไปอยู่ไหน
โปรดชี้แจงออกมาให้ประชาชนได้รับทราบนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะจริงทั้งตัวนายกเอง
แล้วก็ตัวนายอนุทินได้มีการชี้แจงในประเด็นนี้เหมือนกัน
บอกว่าไม่มีเงินทอนอะไรต่างนานานะครับ
เพราะมันเกี่ยวยงกับเรื่องของการสั่งซื้อและค่าขนส่ง
ช่วงแรกสั่งซื้อล็อตน้อยมันก็ราคาสูง
ช่วงหลังวัคซีนผลิตมาได้เยอะมันก็ราคาต่ำอะไรอย่างนี้ครับ
ทีนี้ฮะคนที่เกี่ยวข้องอีกคนหนึ่งที่ออกมาพูดเหมือนกันนะครับ
ผมโยงออกมานอกสภาก่อนมาถามทางผอองค์การเพศรัชกรรม

คือเมื่อวานนี้มีการแถลงชี้แจงในห้องแถลงข่าวของรัฐสภาทันทีเหมือนกัน
โดยบอกว่าเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนอย่างมาก
ขออธิบายแบบนี้ครับการจัดซื้อมีราคาการจัดซื้อวัคซีน
ตั้งแต่ สิบเจ็ด เหรียญสหรัฐต่อโดส
แต่ต่อมาก็สามารถต่อรองราคากันได้ทำให้ซื้อถูกลงตามลำดับ
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ แปดจุดเก้า เหรียญสหรัฐต่อโดส
หรือคิดเป็นราคาเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า เหรียญสหรัฐต่อโดส
สำหรับซีโนแวคคุณ
คือตอนแรกนะองค์การเพศสัตว์บอกว่าองค์การเพศสัตว์ติดต่อซีโนฟาร์มไว้
แต่ทีนี้มันมีปัญหาเรื่องของเงื่อนไขอะไรต่างนานานะครับ
และทีนี้ก็มีเอกชนเขาก็ไปติดต่อซิโนแวคแต่เอกชนติดต่อเองไม่ได้นะครับ
แล้วก็ทำเรื่องมาให้ทางองค์การเพศสัตว์พิจารณา องค์การเภสัชก็เลยลองไปติดต่อซีโนแวค
พอไปติดต่อซีโนแวคแล้วเงื่อนไขต่างนานากับซีโนแวคมันง่ายกว่า
ก็เลยมีการตกลงเรื่องของราคาและการจะนำซีโนแวคเข้ามา
ช่วงแรกสั่งมาน้อยพอสั่งน้อยราคาก็แพง
แพงเพราะว่ามันมีค่าชิปปิ้งคันขนส่งคุณเข้าใจเนาะคุณผู้ชมเข้าใจนะฮะ
แต่ช่วงหลังวัคซีนมันผลิตออกมาเยอะแล้วเราก็สั่งเยอะ
ดังนั้นค่าชิปปิ้งเนี่ยมันก็เลยถูกลง เออ ผอ.องค์การเภสัชเลยบอกว่า
นี่มันเป็นการผันผวนของราคาแบบนี้ยืนยันว่าไม่มีเงินทอนไม่มีส่วนต่าง
แต่อย่างใดนะครับเป็นเพียงกรอบการอนุมัติที่เป็นการขอเผื่อไว้เท่านั้น
แต่เมื่อมีการเรียกเก็บก็เก็บตามราคาจริงเพราะองค์การเพศสัตว์เนี่ย
จ่ายเงินไปก่อนด้วยซ้ำแล้วค่อยมาเบิกเงินเบิกเงินก็เบิกตามจริง
ไม่มีเงินทอนเหลือเข้ากระเป๋าใครแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์.

รยากาศนี้เหมือนกับแบบสวบคยกมาอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
เพราะว่ามีการชี้แจงรายละเอียดต่างเยอะมากเลยนะ
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการบริหารจัดการเกี่ยวกับโควิดทั้งนั้น

เพราะว่าเมื่อวานพอหลังจากที่มีเรื่องนี้ออกมานะฮะ
นายอนุทินชาญวิรากูลรองนายยกแล้วก็รัฐมนตรีสาธารณสุข
ซึ่งดูโดยตรงตรงนี้นะฮะลุกขึ้นชี้แจงในสภา
ว่าประชาชนได้มีวัคซีนเต็มแขนอย่างแน่นอน
โดยประเทศไทยจะมีวัคซีนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านโดสภายในปีนี้
คือนายอนุทินก็บอกแหละว่านี่ไงผมบอกแล้ว

แต่บางคนเขาก็จำคำพูดคุณอนุทินได้นะ
เขาบอกว่าเอ๊ะแต่ตอนที่คุณอนุทินบอกว่าวัคซีนเต็มแขน
แต่อันนี้กลายเป็นพูดแบบวัคซีนโดยรวมหรือเปล่า
แล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีช่วงของการไว้อะไรด้วยนะคุณนะ
เพราะว่านายชนละนานศรีแก้ว
ขอให้สอสอยืนไว้อะไรผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าอยู่ในสภาด้วย
ถือว่ารัฐบริหารงานเกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า ผิดพลาดนะครับ
ส่วนมวยคู่เอกเป้งนี่ต้องไปคู่นี้ฮะ
สำหรับคู่นี้จริงเป็นพี่น้องร่วมสาบันเดียวกันนะ
แต่เป็นมวยคู่เอกในเกือบทุกแมทของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ

ถึงขนาดบิ๊กตู่เคยลั่นวาจาตัดพี่ตัดน้องกลางสภามาแล้ว

เมื่อวานถามว่าตัดพี่ตัดน้องไหมมีติ่งอยู่บ้างนะครับ
คือเมื่อวานนี้พลเอกพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ย
เริ่มต้นด้วยการไล่เรียงความผิดพลาดเกี่ยวกับการบริหารประเทศ
ของพลเอกประยุทธ์เป็นฉากเลยนะ
ทั้งเรื่องของการใช้งบปลนเปลือกองทัพ

เรื่องของบ้านหลวงบ้านที่พักของนายกนี่แหละฮะ

ก่อนจะยกคำกล่าวของนักปราศขึ้นมากระแทกว่าไงรู้ไหมคุณ
โง่คือภัยอันตรายเมื่อได้กลายเป็นผู้มีอำนาจ

หน่ำใส่พลเอกประยุทธ์จันโอชาเลยนะครับ
ซึ่งก็ตามคาดเลยฮะพลเอกประยุทธ์ก็ขอใช้สิทธิ์
ในการลุกขึ้นชี้แจงนะครับ
หลังจากที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์อภิปรายจบแล้ว
โดยนายกได้กล่าวประมาณบอกว่า
ถึงแม้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์จะเป็นรุ่นพี่

ในขณะที่ผมเองเป็นรุ่นน้องแต่ผมเป็นนายก

ฉะนั้นแล้วหากว่ากันในแง่ของประสบการณ์

เพราะฉะนั้นจะไม่ทำอะไรที่ผิดอย่างแน่นอน
นี่คือการตอบพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะฮะ

พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ชอบอ้างว่าตัวเองเป็นรุ่นพี่

แต่ในวันข้างหน้าอาจจะหมดความนับถือ

ถ้อยคำล้วนออกมาจากหัวใจ

หมดยกไปรอบหนึ่งนะครับ
แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลก็มีการอภิปรายเสร็จสิ้น
นายกรัฐมนตรีก่อนจะเดินทางกลับบ้านเมื่อคืนนี้นะฮะ
ก็ชูสองนิ้วให้กับผู้สื่อข่าวของสภาด้วยนะครับ
อ่ายังมีเรื่องของกรอบเวลาในการอภิปรายอีกใช่ไหมคุณ

พักร่วมรัฐบาลใช้ไปแปดนาทีเหลือสองชั่วโมงกว่านะคะ
ฝ่ายค้านใช้ไป สิบเอ็ด ชั่วโมงกว่า
ก็เหลือเวลาอภิปรายอีกยี่สิบแปดชั่วโมง
ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจับตารอดูต่อ